คราวนี้เป็นชิงทรัพย์ในห้าง
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่ห้างย่านบางบัวทองนะคะ
คือคนร้ายได้ไปทั้งสอยคอได้ไปทั้งแหวน
น้ำหนักเนี่ยสิบเจ็ด บาท รวมแล้วมูลค่าก็ สามแสนกว่าบาทค่ะคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง

คือเขาแกะหลักฐานจากนี่แหละกล้องวงจรปิดของทางห้าง
แล้วก็บอกว่าอีก สองสาม วันนี้
น่าจะรู้ตัวว่าคนร้ายคนนี้ที่อยู่ในคลิปเป็นใคร
รวมถึงขอความร่วมมือกับทางห้างด้วยนะคะ

เพราะว่าพวกกล้องวงจรปิดเหล่านี้มันจะเป็นหลักฐานได้อย่างดีเลยนะ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งก็ลงพื้นที่ค่ะ
เดินทางไปประชุมเร่งรัดคดีที่คนร้ายมาชิงทรัพย์
ร้านทองมังกรเยาวราช
ที่ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คนร้ายได้ทองรูปภัณฑ์ไป
โดยมีพลตำรวจตรีสุศักดิ์ปรักกมกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนเข้าร่วมประชุม
ใช้เวลาในการที่เจ้าหน้าที่ประชุมกันประมาณสักหนึ่งชั่วโมง
หลังจากนั้นค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ก็ไปดูจุดที่เกิดเหตุเลย
แล้วก็มีการคุยกับเจ้าหน้าที่ของทางห้าง
เพื่อให้เพิ่มมาตรการเรื่องของการป้องกันเหตุลักษณะนี้
ขอความร่วมมือค่ะจากทางห้างว่าเป็นไปได้ไหม
ถ้าจะติดกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมที่บริเวณหน้าทางเข้าออก
รวมถึงบริเวณลานจอดรถทางห้างก็รับปากค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะเร่งดำเนินการให้
ขณะเดียวกันทางด้านชุดสืบสวนเอง
ก็ออกตรวจสอบกล้องวงจรปิดของห้างด้วย
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามถนนที่คนร้ายใช้หลบหนี
ก็บันทึกพฤติกรรมของคนร้ายเอาไว้ได้ชัดเจนนะคะ

อีกสัก สองถึงสาม วันน่าจะรู้ว่าคนร้ายเป็นใคร
รวมถึงเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ระมัดระวังเรื่องของการจับกลุ่มด้วยนะคะ
เพราะว่าอย่างกรณีนี้คนร้ายมีอาวุธปืนร้ายแรง
แล้วก็มีพฤติกรรมเหิมเกลิม
ถ้าเกิดว่าคนร้ายต่อสู้เจ้าหน้าที่เนี่ย
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันตัวเองด้วยนะคะ
ผมก็ได้มาติดตามในเรื่องนี้เพื่อจะขี้คาย
ขณะนี้เราเราได้สืบสวนไป รวบรวมพยานหลักฐานสอบพยานที่เกี่ยวข้องไปจำนวนมาก
ซึ่งคดีนี้ถือว่าพฤติการคนร้ายมีพฤติการที่เหิมเกริม ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
ใช้อาวุธปืนยิงเข้ามาในร้านนะครับแล้วก็ได้ ของกลางซึ่งเป็นทองรูปพรรณไป
ขณะนี้เจ้าที่ตำรวจทุกทุกส่วนนะกำลังเร่งไล่ล่า

ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกอันนบนวมนาคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางบัวทองก็บอกนะคะ
บอกว่ามีการสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุ
พยานแวดล้อมไปแล้วสี่ปาก

รวมถึงยังมีหยดเลือดของคนร้ายที่เขาถูกกระจกนี้บาด
ติดอยู่ที่ทางเข้าจำนวนนึงด้วย
ส่วนรถบ้างรถที่ก่อเหตุก็พบว่ารถใช้ทะเบียนปลอม
ส่วนทองที่ถูกคนร้ายชิงไปตอนนี้ตรวจสอบกับทางร้านทองแล้วนะคะ
มีสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งสลึงรวมถึงแหวนทองคำหนักหนึ่งสลึง
แล้วก็ครึ่งสลึงน้ำหนักรวมสิบเจ็ดบาทเป็นเงินทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น บาทค่ะ